ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย นะคะจากงานมงคลกลายเป็นงานเศร้าเลย นะคะครับเออครับ

ทีนี้พอมีงานแต่งขึ้นมาก็มีขบวนขันหมาก

ไปแทงพ่อเจ้าบ่าวที่อยู่ในขบวน ขันหมากอ๋อครับ
จนพ่อของเจ้าบ่าวเลยเสียชีวิตเลยนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันจับตัวแบบนี้ส่งตำรวจนะคะ
ต้องมัดมือมัดเท้าไว้กับต้นไม้เลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะนี่เป็นภาพที่ชาวบ้านเขาช่วยกันรุมประชาธร

มัดมือมัดเท้าแบบนี้นะคะในวันชินเกต

หลังในหวันคนนี้ไปใช้มีดปลายแหลมแทงนายสำรวยมาดี

ไปก่อเหตุกลางขบวนขันหมากที่กำลังตั้งขบวนไปสู่ขอเจ้าสาวที่บ้านเลย
ญาติก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายพ่อเจ้าบ่าวก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อย่างที่บอกไปงานมงคลกลายเป็นงานเศร้า
ญาติพากันร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของลูกชายเจ้าของลูกชายของผู้เสียชีวิต
เช้าเนี่ยก็ไปร่วมขบวนขันหมากตามปกติ
ก็จะแห่ไปบ้านลิ้นเจียอยู่ในตำบลนิคมอำเภอสตึกที่จังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนขันหมากจะออกก็มีญาติมารวมตัวกันได้ประมาณห้าสิบคน
เปิดเพลงให้คลึกคลื้นนะคะก็ตามงานแต่งงานทั่วไป
จู่ในหวันผู้ก่อเหตุก็ปั่นจักรยานมาจอดหน้ากระบวนขันหมาก
ชาวบ้านเห็นแล้วเนี่ยตกอกตกใจกันแล้วล่ะพากันวิ่งหนีกระเจิง
เพราะรู้ไงว่าในหวันเนี่ยเขาเคยก่อเหตุฆ่าคนเสียชีวิตมาแล้ว
สาเหตุก็เพราะนี่แหละค่ะสาเหตุเดียวกันเขาไม่ชอบเพลงเสียงดัง
และในหวันซึ่งมือเนี่ยถือมีดอยู่ก็ปลีเข้าไปแทงนายสำรวยทันที
ก่อนที่ชาวบ้านจะไปช่วยรุมประชาธรรมแล้วก็มัดมือมัดเท้าเอาไว้ได้
ก่อนจะนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านเขารู้กันดีแล้วค่ะว่าในหวันเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ไม่ชอบเสียงเพลงที่ผ่านมาติดคุกมาแล้วในคดีฆ่าคนตาย
เพราะว่าเสียงเพลงนี่แหละค่ะใครเปิดเพลงเสียงดังในหวัน
ก็จะไปทำร้ายแบบนี้และถ้าเกิดมีงานเนี่ยก็จะเลือกทำร้ายเจ้าภาพด้วย
ที่ทำให้เกิดเสียงเพลงเป็นหลัก ชาวบ้านก็นำตัวส่งตำรวจเรียบร้อยนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ